หนึ่งเรื่องที่ร้อนแรงกับเรื่องของโทษประหารชีวิต
ไปดูฝากฝั่งของครอบครัวของนักโทษชายกันหน่อย
ก็ยังคงโศกเศร้าเสียใจทำใจไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอย่างครอบครัวอื่นทั่วไป
แต่ว่าวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูจดหมายหรือว่าพินัยกรรม
ฉบับสุดท้ายที่เขามีการเขียนสั่งเสียก่อนถูกประหารชีวิต
นักโทษคนนี้เขาเขียนไว้อย่างไรบ้างครับ

อันนี้เป็นบรรยากาศที่บ้านเลขที่๑๗๕หมู่๗

ก็เป็นบ้านของนายธิรศักดิ์หลงจิหรือว่ามิกอายุ ยี่สิบหก ปี
เราทราบกันดีแล้วล่ะว่าเขาเป็นนักโทษเด็ดขาด
คดีนี้เป็นโทษประหารชีวิตเพราะว่าเป็นคดีฆ่าชิงทรัพย
นักเรียนชายชั้นมห้าอายุสิบเจ็ดปี

โทษกลับไปที่บ้านก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้อง
ทราบล่วงหน้าก่อนจะมีการดำเนินการประหารชีวิตนะครับ อันนี้เป็นความเห็นของครอบครัวนะครับ
หลังจากที่มีการนำร่างของนายธิรศักดิ์กลับไปทำพิธีทางศาสนาอิสลามแล้วเนี่ย
ล่าสุดภรรยาได้นำพินัยกรรมที่นักโทษชายคนนี้เขียนเอาไว้ก่อนถูกประหารชีวิต
มาอ่านให้กับญาติญาติให้กับญาติพี่น้องทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง

ทำให้ทุกคนต้องหลั่งน้ำตาเสียใจ
ไปฟังบางช่วงบางตอนที่ภรรยาเขาอ่านจดหมายฉบับนี้ให้ฟังกันหน่อยครับ
พี่น้องทุกคน ให้ดูแลมา รับใช้กัน แล้วบอกหมายกันนะว่า ถ้า ถ้าหน้าว่า
ใจ ดูดูลูก

ภรรยาเขาก็อ่านเป็นภาษาใต้นะ
คุณผู้ชมต้องอ่านทรัพย์ที่เราเขียนเอาไว้ให้ด้วยนิดหนึ่งนะฮะ
ใจความหลักก็ขอโทษพี่น้องทุกคนแล้วก็รักเป็นห่วงนะครับ
ภรรยาของคุณธิรศักดิ์เองก็บอกว่าเธอและสามีเนี่ย
เขามีลูกด้วยกันวัยสามขวบหนึ่งคน
ระหว่างที่สามีถูกจำคุกเนี่ยสามีก็จะมีการเขียนจดหมายออกมาหาทุกเดือน
สำหรับตัวเธอเนี่ยแน่นอนเธอเป็นภรรยาเธอก็คิดว่าสามีของเธอนั้นเป็นคนดี
เป็นที่รักของครอบครัวทุกคนไม่มีใครอยากจะเป็นคนไม่ดีแล้วก็ทำผิดพลาดกันได้ทุกคน
ที่สำคัญเธอและลูกเนี่ยตั้งความหวังเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่า
เมื่อสามีพ้นโทษก็จะมีการกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
และไม่คิดว่าสามีจะมาถูกประหารชีวิตแบบกระทันหันแบบนี้นะครับ
ที่ผ่านมานะฮะก็มีการพาลูกพาครอบครัวเดินทางไปเยี่ยมสามีซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็ยังถูกจำคุกที่เรือนจำจังหวัดตรัง
หลังจากสารชั้นต้นตัดสินประหารชีวิตแล้วก็ถูกย้ายไปที่เรือนจำสงขรา
ก่อนจะย้ายไปที่เรือนจำเขาบินจังหวัดราชบุรีแล้วก็เรือนจำบางขวางกรุงเทพมหานครสักประมาณสองเดือนที่ผ่านมา
จนกระทั่งถูกประหารชีวิตก็ไม่ได้พบหน้าพบตากันเป็นครั้งสุดท้ายแต่ก็เนี่ยมีจดหมายมีพินัยกรรมเขียนไว้
คือบอกว่าไม่โกรธนะที่จะมีคนใหม่แต่ขอให้ไปเจอคนดีไม่เกเรแบบเนี้ยนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นสังคมก็ยังคงมีการตั้งคำถามมากมายนะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคัดค้านไม่คัดค้านกับเรื่องของโทษประหารชีวิตนะครับ